กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกับคุณคุปตนัน

แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ

มีคำถามเพราะว่าเรานำเสนอเรื่องนี้ไปในช่วงต้นของรายการ

เกิดขึ้นที่กระบี่ในทะเลไม่เท่าไหร่
แต่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีบนบกเนี่ย

เกิดจากการที่อากาศเย็นจากด้านบน
มีการเคลื่อนที่ผ่านอากาศที่ร้อนบนภาคพื้น

มีการแผ่ความร้อนออกมาจากพื้นดิน

จึงมีการเหนียวนำทำให้เกิดเรื่องของลมหมุนเกิดขึ้น

หรือว่าเรียกภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าพายุหัวกุด
แบบนี้นะครับก็คือลักษณะกระแสลมที่พัดขึ้นมาจากพื้นดินลอยไป
แต่ถ้าหากเกิดในทะเลก็จะเรียกว่านาคเล่นน้ำ
มีสองอย่างนะครับบนบกงวงช้างในน้ำทะเลเรียกนาคเล่นน้ำ
คือไม่จำเป็นต้องดูดน้ำขึ้นไปอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมฮะ
เกิดจากความเปลี่ยนแปลงของอากาศความต่างของอากาศ
ใช่ครับเย็นกับร้อนผ่านกันเจอกัน
ก็เลยเกิดการหมุนวนเกิดขึ้น

หลายคนสงสัยไงทำไมเกิดในเมืองด้วย
ปลาจีนบุรีสร้างความเสียหายเหมือนกันนะฮะ
แต่ก็ในไทยเนี่ยด้วยความว่าที่ตั้งของไทยเนี่ย
ตั้งอยู่ในรัติจูดที่ไม่สูงมากนัก

ไม่ใช่นะครับคนละประเภทกันนะครับ

สามารถที่จะทำความเสียหายได้มากกว่านะครับ
นี่คือเรื่องราวนะครับของพายุสามแบบ

ขนาดเคลื่อนที่ตัวเคลื่อนที่ผ่านเขา

ตาพายุครับเขาไปอยู่ตรงจุดที่พายุ

เขาอยากรู้ว่าความรู้สึกตอนไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย

ความรู้สึกเหมือนกับโดนกระแสน้ำจากสายดับเพลิงเนี่ย

คงต้องไปนวดนานหน่อยนะฮะ

ก็คือเฮอริเคนระดับที่สี่ก็คือสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

คือขับรถเหยียบไปสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

นี้เราจะสัมผัสเฮอริเคนระดับที่สี่
ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็เป็นอันตรายมากเลยทีเดียว

แต่ว่าตอนนี้นอกจากพายุเฮอริเคนเออร์มาแล้ว
มีหนึ่งสถานการณ์พายุที่ต้องจับตามอง

รวมไปถึงพายุอีกหนึ่งลูกที่จะเกาะตัวขึ้น

แล้วก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อไทยของเรา

ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์
คาดการณ์ว่ามีการเคลื่อนที่นะครับ

โดยคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณเกาะไต้หวัน

ใครที่จะเดินทางไปบริเวณไต้หวันตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้เองพายุลูกนี้ยังส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางฝั่งตะวันออกนะครับ
แถวบริเวณเสียเหมือนแล้วก็บริเวณเซี่ยงไฮ
ดังนั้นใครที่ไปจีนบริเวณดังกล่าวก็เฝ้าติดตามสถานการณ์พายุลูกนี้ด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมของพายุลูกนี้ซึ่งแน่นอนแล้วครับ
การว่าจะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในประเทศไทยเกิดขึ้นบ้าง
ซึ่งตอนนี้ ร่องฝนครับปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกหนักยังอยู่บริเวณเหนือเมืองไทยของเราอยู่นะครับ
ภาพรวมฝนหลักก็ยังคงเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานฝั่งตะวันออก
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางก็เป็นพื้นที่แถวบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคกลางภาคกลางตอนล่างนะครับ
ภาคใต้ก็เป็นแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนครับ
นอกจากนี้เองครับจุดตรงนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ทำให้เกิดร่องฝนเกิดขึ้นนะครับ
ผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบหกนี้
แต่ด้วยความเร็วลมและความแรงของพายุตาลิบนะครับ
ที่มีการก่อตัวขึ้นจึงนำให้คาดการณ์ว่า
พายุดีเปรชั่นนั้นจะไม่รุนแรงมากนัก

ใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานคร
ก็ติดตามสภาพอากาศแล้วก็การเปลี่ยนแปลง
ของสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนในพื้นที่ด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป